คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บรรยากาศปลายปีแบบนี้
หลายคนหาที่เช็คอินโดยเฉพาะใกล้วันคริสต์มัสเข้ามาแล้ว
คริสต์มัสสูงที่สุดใหญ่ที่สุด

ไปนี่เลยไปก่อนใครแจ๊กกะลีนไวมากเรื่องแบบนี้นะฮะ
แจ๊กกะรีนของเราไปมาแล้วมาโม้ให้ฟัง
ขอใช้คำว่าโม้ไม่ใช่เล่าโม้เลย
คึกคักมากบรรยากาศแบบนี้คือไม่ได้เห็นมาหลายปีแล้วคุณผู้ชม
ซุ้มของเล่นลูกโปรงลูกโป่งขบวนพาเรทตัวการ์ตูน
ไปถ่ายรูปเล่นได้แบบทุกมุมสวยแน่นอน
และแน่นอนค่ะว่างานใหญ่แบบนี้
เซลปดาราชื่อดังมากันเพียบเลย
ไม่ว่าจะเป็นสาวเสียงดีเจ้าของเพลงฮิตวาดไว้
พี่กะเทยบอกใช่
ที่เธอเคยบอกโอ้ย เออ ที่เธอเคยบอกเนี่ยเขาร้อง โอเค

พร้อมกับร้องเพลงที่เธอแต่งใหม่เพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วนอกจากนี้ค่ะร่วมด้วยช่วยกันแดนกับหนุ่มหล่อไอซ์พารีส
ตะโกนมาดังเลยว่าออร่ามากน่ารักมาก
เมื่อวานนี้ดิฉันเดินสวนกับกลุ่มแฟนคลับไอซ์พารี

โอ้โหแฟนคลับน่ารักมากมายืนรอไอซ์แบบเพียบเลย

แล้วก็แบบรอแบบใจจดใจจ่อพอไปไอซ์ขึ้นการแสดงปุ๊บโอ้โหกรี๊ดคอแตก

แล้วก็ปิดท้ายกันที่นางเอกสุดฮอตใบเฟิร์นพิมชนกค่ะ
แต่งชุดเจ้าหญิงนี่ออกมาจากกล่องของขวัญ

แล้วไหนได้เจอสาวใบเฟิร์นแบบนี้
ถามเรื่องหน่อยละกันที่บอกว่า

แล้วก็ลงรูปแบบพร้อมหน้าพร้อมตากับนายนพัฒน์

ใบเฟิร์นก็ยังยืนยันฟันทงเป็นครั้งที่
พันแปดร้อยห้าสิบ ไม่รู้กี่ครั้งเลย
หลายครั้งแล้วล่ะเขาบอกว่าเขากับนายเนี่ยเป็นได้แค่จุดจุดจุด

ก็เป็นลูกสาวแม่ค่ะแม่รักมาก
ก็ไม่หรอกค่ะมันเป็นแบบเราก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วอะ

แม่ไม่ได้ว่าอะไรแม่บอกว่าเค้กไม่ค่อยเหมือนแม่นะเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงก็คือเป็นเพื่อนกันเท่านั้นสเตตัสก็คือจุดตามนี้นะคะ
คงคอนเซ็ปต์ฮาเหมือนกันด้วยการตอบคำถามเรื่องที่มีชาวเน็ตแซวท่อนฮุกไง
วาดไว้อย่างที่ดิฉันร้องไปเมื่อกี้ใช่ไหม
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ เพลงมันเสียงสูงมากเลยเนาะ มันไม่ไหวจริงๆ ช่วยหน่อยก็ไม่ได้เออ เขา
แปลงใหม่เป็นอะไรที่อะไรนะ เออบางคนเขาก็ร้องว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่างนี้เอออย่าร้องไห้ พี่กระเทย
แต่ก็ไม่คิดว่าชาวเน็ตจะหยิบมายกมาแซวกันจริงจังนะคะ
เหมือนเพิ่งรู้ตัว เธอก็ตอบว่าสถานะตอนนี้แล้วแต่จิตศรัทธา
มันเป็นยังไงเนาะสเตตัสนี้นะคะเดี๋ยวไปถามเธอดีกว่าค่ะ
สถานะก็เรียกได้ว่าตามกำลังศรัทธา
ค่ะ แบบ แบบโสดถ้าคิดว่าโสดมากแปล ใครจะ คิดยังไงก็ได้อย่างนี้เหรอ
ว่าโสดมาก ถ้าคิดว่าโสดมากแปลว่าโสดมาก
ถ้าคิดว่าไม่โสดแปลว่าไม่โสดเลย เป็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนค่ะ ที่แค่เธอบอกฉันอย่าร้องไห้ ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้ กระเทยอะเป็นคนบอกเราว่าอย่าร้องไห้หลัง

นี่ไงเรื่องราวมันก็มีที่มาที่ไปแบบนี้

จำและนำไปใช้เวลาใครถามว่าเราโสดไม่โสด
ให้ตอบไปว่าแล้วแต่จิตศรัทธา

พี่อยากอนุโมทนาบุญกับหนูไหม

มีแต่คนเจ้าชู้เท่านั้นแหละค่ะ อืม